นาทีคุณผู้ชมอย่าเที่ยวสงกรานเพลินนะ

เมษายนนี้แล้วตำรวจบอกจะสรุปปิดคดีคุณแตงโม
จับตารอดูเลยนะเปิดสงการมาปั๊บ

ลองถามตัวเองดูว่ายังมีข้อสงสัยอยู่หรือเปล่า
ในเรื่องคดีนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัสสาวะท้ายเรือ
เรื่องที่คุณตังโมไปตกเรือตรงจุดไหน เอออะไรพวกนี้ อืม
บางคนบอกว่านั่งนับนิ้วข้อสงสัยเนี่ยมือเท้ารวมกันยังไม่พอเลย ใช่ โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ

แต่อีกเรื่องหนึ่งครับคุณแม่พนิดากับ
นายเดชาเมื่อวานนี้ไปสภ.เมืองนนท์บอกว่าจะไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่ให้ข้อมูล
แล้วเป็นความเสียหายกับคุณตังโม
แล้วก็พวกหิวแสงเขาบอกรวมแล้วสิบคนเลยนะจะโดนแจ้งความครับ
นี่เมื่อวานนี้ก็ไปตามนัดเลยทั้งทนายเดชากิติวิทยานันท์และคุณแม่จิ๋มคุณพนิดาศิรยุทธโยธินครับ
จะดำเนินคดีกับกลุ่มคนที่หมินประมาทคุณแตงโมด้วยการโฆษณา
มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยยี่สิบแปด และ สามร้อย
ทนายเดชาบอกแบบนี้ครับพวกเขามาแจ้งข้อมูลกับพนักงานสอบสวนว่า
มีใครบ้างที่พูดออกข่าวทำให้คุณแม่พนิดาไม่สบายใจ
และกระทบต่อรูปคดีที่อาจจะส่งผลให้คุณแตงโมตายฟรี
อย่างที่บอกไปเข้าข่ายอยู่สิบคนไม่รู้ใครบ้างนะเอ๊ะพวกเราเกี่ยวไหมเนี่ยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ต

เขาบอกวันนี้ว่าต้องเป็นขาประจำที่เปิดทีวีไปช่องไหนก็เจอ
เราเจออยู่ช่องเดียวแล้วไม่ได้อยู่ทุกช่อง
แล้วก็มีบางคนเห็นทนายเดชาบอกชอบไลฟ์ด้วย

ผ่านโซเชียลมีเดียเรียกร้องมายังสื่อมวลชนแบบพวกเรา
อย่าไปให้ค่าและให้หยุดเสนอข่าวคนพวกนั้นฮะ
เออส่วนที่กรณีสสเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์อ้างว่า
มีคนเกี่ยวข้องกับคดีแตงโมในแปดคน
แล้วคุณตังโมไม่ได้เสียชีวิตในน้ำนะ
เรื่องนี้ทนายเดชาบอกเกินเลยไปแล้ว

มันทำให้คดีเสียหายและสังคมจะสับสนเอาได้
แต่คุณผู้ชมดูช็อตนี้อยากให้ดู

เมื่อวานนี้ตอนที่ทนายเดชาพูดอยู่นะฮะ
นั่งแถลงข่าวคู่กับทางพลตำรวจตรีอุดร ยอมเจริญ ข้างหลังด้านซ้าย

หน้ากากอีกชั้นผมก็จำท่านได้
จำมาดได้จำลุกได้เลย

อดีตตำรวจสันติบาลยืนฟังอยู่

มีการเอ่ยว่าเนี่ยมีคนให้ข้อมูลว่า

อันนี้คือสิ่งที่คุณสันทนาเคยพูดเอาไว้
คุณสันทนะตะโกนขึ้นมากลางวงเลยคุณผู้ชม

แล้วก็ชี้นะเออชี้นิ้วนะนี่ชี้มาแล้ว
ทนายเดชาพูดออกมาเลยพูดชื่อออกมาเลยว่าใครให้ข้อมูลแบบนั้น
ท่ามกลางความสงสัยของนักข่าวครับ
ทนายเดชาตอบแบบเจือนๆ
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่พี่ไม่เกี่ยว

ไม่มีอะไรที่ออกข่าวบ่อยๆไม่ใช่พี่ผมไม่มีไม่ไม่เกี่ยว ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
แจ้งใครเพิ่มแต่บอกไม่ได้เราเป็นหน้าที่ของตำรวจครับ
เพราะคนหลายคนเข้าใจว่าผมมาแจ้งข้อเก่าหา
ไม่ใช่นะผมเนี่ยมาให้การ
มันมีอะไรบ้างที่เราคิดว่าคุณแม่เสียหายก็

พนักงานสอบสวนเดี๋ยวเขาแจ้งเองนะครับ

คนที่ท่านท่านหมายตาไว้เนี่ย
ที่ท่านไปทำข่าวบ่อยๆส่วนใหญ่จะพวกนั้นน่ะนะ นี่ใช่ทนายเดชาเหรอ เฮ้ ทำไมอะพี่เบิร์ต
ธรรมดาต้องจุกกรู หรือว่าไม่ ก็ดุดันกว่านี้ เดี๋ยวนะ เขาจะมาจุกกรูยี่หิ้วกันตรงนี้ นี่ ในจังหวะนี้อาจจะไม่ใช่ไหมพี่ อ่า อ่าอ่า ไม่แต่ว่าเหรอ ไม่ไม่แน่ไงถ้าเกิดคุณสันทนาไม่อยู่ตรงนั้นอาจจะจุกรูได้ อันนี้นี่เดี๋ยวก่อนนะดอมกับพี่เบิร์ดกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่าทนายเดชาอยู่คนเดียวจะท่าทีแบบมากกว่านี้อย่างนี้หรอ เออ เอาไม่ ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะ ว่าแม่ไม่ใช่ไม่
ใช่ทนายเดชาที่ผมรู้จักอ่านข่าวแกมาหลายปี เนี่ย อาจจะรู้สึกว่ามีเงาอะไรทะมึนทะมึนอยู่ข้างหลังไง

คุณสันทนาเนี่ยเข้าไปคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
จะขอคุยกับแม่จิ๋มพนิดา
แล้วก็รออยู่ด้านล่างโรงพักนานกว่าสองชั่วโมง

ไม่มาสิแม่จิ๋มไม่มาไม่ได้ลงมาคุยด้วยครับ อ๋อ ค่ะ
ซึ่งนายสันทนาก็ลงบันทึกประจำวันเพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
กรณีที่ถูกแจ้งความดำเนินคดี
ตนบอกตนพร้อมนะพร้อมสู้คดีเลย
หากแม่จิ๋มจะฟ้องมาจริงเนี่ยตนพร้อม
แต่นายสันทนาก็บอกจะไม่แจ้งความกลับแม่จิ๋มด้วยนะ
แต่สำหรับทนายเดชาต้องดำเนินคดี
เพราะมีการพูดพาดพิงท่านหลายครั้งแล้ว

ตอนนี้รวบรวมพยาหลักฐานแล้วฮะ อืม

บอกแล้วคดีนี้เนี่ยตัวละครเยอะ
แล้ว ก็ขัดแย้งกันเองแ จ้ง ความกันเองด้วย ใช่ เอ อ

ว่าใครอยู่ทีมใครจะงงนิดนะ
เพราะว่ามันไม่ได้แบ่งเป็นแบบสองฝั่งคุณผู้ชม
คือทนายเดชาเนี่ยผมดูแล้ว
ท่านตั้งใจที่จะไม่พูดถึงชื่อนะฮะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจเป็นคนพูดเอง ใช่

ท่านบอกจะแจ้งความนะจะแจ้งความอดีตคนมีสีนี่แหละ
แต่คราวนี้แม่ก็ไม่พูดชื่ออีกเออไม่พูดชื่ออีกนะฮะ
นี่แหละครับคุณแม่พนิดานะครับกับทนายเดชานะครับ
ก็มาให้ปากคำกับตำรวจใช่ไหม
รวมแล้วเนี่ยมาอยู่ที่นี่กันสี่ชั่วโมงกว่า
ทนายเดชาบอกว่าการมาโรงพักครั้งนี้มาให้ปากคำตำรวจ
แล้วแจ้งความเอาผิดในข้อหามินประมาทกับอดีตนายตำรวจคนหนึ่งนะฮะ
ที่เป็นคนไปให้สัมภาษณ์สื่อหลายสำนัก
แล้วก็มีกระติกเป็นคนจัดหา

แล้วก็เพิ่งจะเดินสวนกันบนสภ.เมืองนนทบุรีด้วย อื

อีกทั้งตอนแถลงข่าวร่วมกับตำรวจ

แล้วก็แสดงพฤติกรรมบางอย่าง
ส่วนตัวเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดี
ที่ได้เห็นพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นั่น
และสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็บันทึก
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้เอาไว้แล้วด้วย

คุณแม่พะนิดานะครับระบุบอกว่า
สิ่งที่อดีตตำรวจคนนี้พูดเป็นการใส่ร้ายน้องแตงโม

แต่ไม่เคยมีโอกาสได้ตักเตือนกัน

หากจะอ้างว่าข้อมูลที่เอามาเปิดเผย
หวังดีต่อรูปคดีของน้องแตงโม
แม่มองว่าทำไม่ถูกต้อง

หรือควรจะโทรมาคุยส่วนตัวก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเอาไปพูดผ่านสื่อสร้างความเสียหาย

ทั้งคุณแม่และทนายเดชาหน่อยครับ
แต่เห็นก็มองมาข้างหลังอะไรต่างนะ

คนมีสีคนนั้นพยายามเข้ามารอพบคุณแม่
เขาอยากคุยเขาบอกจะมีความลับกับคุณแม่

คุณแม่อยากบอกอะไรเขาไหมคะ?

แต่สักสองสามอาทิตย์มาแล้ว
ก็ไปออกทีวีพูดอย่างนี้ได้ยังไงล่ะคะ
พูดใส่ร้าย พูดหลายครั้งคุณแม่

ออกรายการ

ก่อนหน้านี้เคยเตือนเคยอะไรเขาบ้างไหม เตือน
เตือนไม่ได้นี่เราไม่ได้สนิทกัน

ใช่แล้วคุณแม่ก็เสียหายด้วยนะ
อ้าวแล้วทำไมต้องใช้วิธีนี้ล่ะคะ

ถ้าเขาอยากหวังดีกับเรา
จริงเขาหาเบอร์โทรศัพท์คุณแม่ก็ได้

ก็ได้เขาก็ดูเรียบร้อยดีออก

ความรู้สึกของแม่แม่เริ่มปรับตัวแล้วผ่อนคลายมากขึ้น
แต่ยังคิดถึงน้องแตงโมทุกวัน
แล้วก็ยังพูดคุยกับน้องแตงโมทุกวันด้วย
คือที่บ้านเนี่ยมีรูปเบอร์เลยรูปใหญ่เลยของ

แล้วก็ยังมีแฟนคลับส่งรูปน้องแตงโมมาให้
ซึ่งแม่ไม่เคยเห็นรูปนี้มาก่อนเลย
ลูกสาวแม่สวยมากนะครับ
คุณแม่จะเอารูปนี้ไปขยายใส่กรอบ

การที่มีรูปลูกอยู่ในบ้านทำให้แม่หายคิดถึงนะฮะ
เหมือนน้องแตงโมไปอยู่บนสวรรค์แล้ว
แต่ยังคงมาหาคนที่นะฮะน้องแตงโมรัก
แล้วก็วันนี้จริงวันสงกรานใช่ไหมทุกปี
ทุกปีน้องแตงโมจะมารดน้ำขอพรคุณแม่
แต่ปีนี้ไม่มีลูกแล้ว
แม่ก็จะไปโบสถ์เพื่อรำลึกถึงลูกครับ
ทีนี้อีกคนนึงค่ะมาเมื่อวานเหมือนกันคุณกระติก
ตอนแรกนะพี่เบิร์ดคุณผู้ชมดอมค่ะ
เราคิดอยู่แล้วว่าจะได้เจอไหม
จะได้เจอหน้ากันจังไหมระหว่างคุณแม่กับคุณกติก

เพราะว่าคุณแม่กับทนายเดชาอยู่ที่สพเมืองนนทบุรี
ส่วนคุณกระติกมารับทราบข้อกล่าวหาที่ภาคหนึ่ง

ทางทนายเดชากับคุณแม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
เกี่ยวกับเรื่องของการทำลายหลักฐานการลบรูปในมือถือ
ซึ่งรอบนี้ค่ะคุณกระติกอิสรินก็มาพร้อมกับทนายความ
มาพบกับพนักงานสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
ทีนี้คุณกติกบอกนะว่าเรื่องที่ลบมันก็ลบจริง
เอารถเหรอ ใช่แต่แต่แต่ดอมฟังให้จบ
มันเป็นรูปที่ถ่ายมาแล้วเบลอถ่ายแล้วมันไม่สวย

ใช่เพราะว่าจะรู้กันสาวถ่ายร้อยได้หนึ่ง
ถ่ายเยอะกดรัวเอาไว้ก่อน
คือคุณกติกเขาก็บอกแบบนี้ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ
ที่ลบรูปไปมันไม่ใช่สาระสำคัญของคดี
รูปที่มันต้องเป็นหลักฐานส่งให้กับตำรวจดูไปหมดแล้ว
นักข่าวก็ถามเหมือนกันนะคุณกติกคุณกติกลบไปกี่รูปอะ

มันมีทั้งก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุรูปเดียวรูปคู่
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่ารูปที่ลบไป

โดยปกติอะอันไหนเบลอเราก็ลบไปอยู่แล้ว
เออ ประมาณนี้ค่ะ
ซึ่งรูปที่ใช้เป็นพยานหลักฐานก็ยังอยู่ครบหมดนะ เออ ครับ

โอ้อันนี้จำไม่ได้ค่ะว่าลบกี่รูปถ่ายไปลบไปอย่างเงี้ยค่ะอันไหนเบลอก็ลบทิ้ง อืมเนี่ยถ่ายไปลบไป

ผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีนะฮะที่นายสันทนประยุณรัฐอดีตนะครับ

กระติกบอกว่าโอ้โหนี่หงุดหงิดนะเนี่ยหงุดหงิดนะเนี่ย
กล่าวหากันแบบนี้นะยืนยันว่าไม่เคยทำอะไรอย่างที่คุณสันทนาพูด
ส่วนเจตนาที่ไปลงเรือก็เป็นการไปเที่ยวเล่น

พอถามว่ามีโอกาสได้เจอหน้ากับคุณสันทนาบ้างไหมอยากจะคุยอะไรกับเขาไหม
คุณกติกบอกว่าไม่มีอะไรจะคุยเพราะไม่รู้จัก
แล้วไม่รู้จะคุยเพื่ออะไรนะครับหลังจากนี้ขอให้เป็นเรื่องของกฎหมายจัดการไป
ผู้สื่อข่าวถามคุณกติกต่อบอกว่ารู้จักกับนายสันทนา
หรือสสเต้เป็นการส่วนตัวไหม
กระติกบอกว่าไม่รู้จักนะแต่จากที่ทั้งสองคนทำเนี่ย
ขอให้เกิดขึ้นกับเธอแค่คนเดียวนะ
อย่าไปทำแบบนี้อย่าไปกล่าวหาแบบนี้กับใครอีกกับคนอื่นอีก
และส่วนที่สสเต้ระบุว่าภาพถ่ายที่ถ่ายคู่คุณแตงโม
ตรงสะพานพระรามแปดมันเป็นภาพแต่งแต่งขึ้นมา
กระติกมองอย่างไรคุณกระติกตอบเลยไร้สาระ

ครับทำให้เราเสียหายอย่างเงี้ยในเมื่อเพื่อนรักเราต้องมาเสียชีวิตแล้วต้องทำให้เราเสีย
หายอย่างเงี้ยครับ เออก็ ไม่ไม่ไม่อยากให้เขาทำแบบนี้กับใครเนอะซึ่งมันผิดจากความเป็นจริงไปเยอะมากๆแล้วเขากับเราก็ไม่ได้มีการรู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออยู่ดีๆมาแบบ เหมือน พูดอะไรที่มันไม่ใช่ไม่ใช่ความจริงอะเราก็เสียหายเพื่อนเราก็เสียหายอะไรแบบเนี้ยหนูรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่เรื่องดีอะ
ทำไมคิดยังไงเขารู้สึกยังไง

ไม่เข้าใจคนพวกนี้เหมือนกันค่ะ
หนูไม่เข้าใจนะว่าทำอย่างนั้นเพื่ออะไรจุดประสงค์เป็นอะไร
แต่ว่าก็ทำให้เกิดความสับสนวุ่นวายมาก
ติ๊กก็เดือดร้อนตรงที่โดนสังคม
แต่ว่ากับสิ่งที่เขาแบบกล่าวหาเรามาอะไรแบบนี้ค่ะ
ตรงนี้รู้สึกกังวลใจอะไรยังไงบ้างไหมครับ ไม่
กังวลค่ะก็มีกฎหมายอยู่แล้ว
ที่เขาคุ้มครองเราอยู่แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ตามนั้น
นี่ทีนี้พอคุณกติกให้สัมภาษณ์นี่รู้สึกรอบนี้นี่ให้สัมภาษณ์

ถูกต้องค่ะทีนี้ก่อนหน้านี้จำได้ใช่ไหม
คุณศิระดูแลเรื่องข้อกฎหมายให้มีทนายมาช่วยดูแล
แล้วคุณศิรายังพูดเลยว่าสี่คนที่เหลือออกมาพูดได้แล้วนะ
ทีนี้เราก็ต้องถามคุณกติกด้วยว่าเอ๊ะคุณกติกถามจริง
นี่คือยังมองหน้ากันติดกับสี่คนบนเรือไหมหรือยังไง
คุณกติกบอกว่าอ๋อก็คุยกันเรื่อยค่ะ
มีใครโทรมารับสายตามปกติเลย
ให้กำลังใจกันละกันไม่ได้มีอะไร
แล้วเรื่องที่ตำรวจเตรียมจะแถลงปิดคดี

คือถ้าเกิดว่ามันยิ่งนานวันคดีมันยิ่งไม่จบเนี่ย
มันจะมีประเด็นยิบประเด็นย่อยแตกมาเรื่อย
แล้วส่วนตัวคุณกระติกเองก็พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

เมื่อกี้ขามาไม่ได้ทักอาจารย์
ตอนอาจารย์จะไปส่งอาจารย์หน่อยนะครับ
ตำรวจจะปิดคดีแล้วฮะ จะสรุปคดีของคุณแตงโมแล้วนะ ค่ะ
สิบแปด เมษายนนี้แต่ถามว่าตอบข้อสงสัยสังคมได้หมดทุกเรื่องหรือยัง
อันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมเลย แต่เรื่องนี้ไม่ใช่ทนายเดชาบอกนะ ค่ะ
วันที่สิบแปดเมษาเนี่ยคนที่บอกก็คือพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง อืม
ท่านบอกว่าสำนวนการสืบสวนหาสาเหตุการเสียชีวิตของคุณตังโม
ใกล้สมบูรณ์แล้วขณะนี้คืบหน้าไปเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
หลังสงกรานต์มีข่าวดีแน่ๆและจะแถลงปิดคดี สิบแปด เมษายนนี้ครับ ตำรวจบอกจะทำกราฟิกชี้แจงรายละเอียดในประเด็นที่สังคมสงสัย
ท่านยืนยันว่ามีคำตอบให้หมดเลยประเด็นไหนเนี่ยท่านตอบได้หมด
ที่จะไม่กระทบกับข้อเท็จจริงในสำนวนคดีแต่ต้องไม่ใช่ประเด็นที่เป็นข้อสันนิษฐานและความเชื่อจินตนาการ
รวมไปถึงพวกดราม่าต่างเนี่ยไอ้พวกนี้อาจจะตอบไม่ได้
จากนั้นครับตำรวจจะส่งสำนวนทั้งหมดให้กับพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผบตรเลยเอาไปตรวจสอบว่าขาดตกบกพร่องจุดใดหรือเปล่า
ถ้าผบตรไฟเขียวจะส่งให้อัยการดำเนินการต่อไปครับ
แต่ยังนะครับยังไม่หมดคนที่จะถูกดำเนินคดีเนี่ย
รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งท่านบอกใครที่นำข้อมูลอันเป็นเท็จ
บิดเบือนลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับคดี
และสร้างความเสียหายต่อรูปคดีทำให้สังคมสับสน
ซึ่งบุคคลดังกล่าวเป็นบุคคลที่เห็นชัดเจนปรากฏตามสื่อโซเชียลและสื่อโทรทัศน์
ทั้งหมดนี้นะคุณผู้ชมตำรวจบอกจะดำเนินคดีตามกฎหมายแน่นอนไม่รอดหรอก
เพราะที่ผ่านมาตำรวจไม่อยากดำเนินการแต่บุคคลเหล่านี้ยังมีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความสับสนและเกินเลย
จนสังคมไปเข้าใจผิดสับสนและครอบครัวของผู้เสียชีวิตของผู้เสียชีวิตก็คือน่าจะหมายถึงคุณแม่คุณแตงโมนี่แหละ
ได้รับความเสียหายไป ตำรวจจึงอยากฝากไปถึงคนไม่รู้จริงเนี่ยหยุดซะไอ้พฤติกรรมเหล่านี้นะครับ ค่ะ
ส่วนบุคคลที่จะถูกดำเนินคดีมีกี่คนเนี่ยและจะมีพี่เต้ด้วยหรือเปล่า
ลองไปฟัง จากปากรองผู้ บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งท่านตอบ อย่างไรครับอันนี้ ก็จะเป็นซึ่งเป็น คำถาม ที่เราได้มาจา
การดำเนินการอะไรกับสสเต้ไหมคะ
ว่าถ้าหากมองตรรกะความเป็นจริงเขาพูดไปเรื่อยไม่รู้ว่าจริงไม่จริงในสำนวนไม่เคยพูดแต่สังคมสับสน
แล้วก็เกิดข้อมูลที่สับสนแล้วก็แชร์กันไป
ผม ผมผมส่วนผมพูดก่อนนะครับเพราะว่า
วันนี้ได้คุยกับทางกองคดี
ของกฎหมายของกองกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งว่า อะไรบาง
เรื่องที่ทำให้ เสียหายนะครับไม่ว่าทำ
เสียหายองค์กรหรือบุคคล หรือแม้กระทั่งบุคคลที่นำ

นะครับและทำให้ประชาชนเชื่อนะครับ

จากข้อได้จริงหรือว่าเจตนาที่ไม่ดีนะครับ
ซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าสื่อก็สื่อสื่อก็
ทราบสังคมก็ทราบนะครับผมเชื่อว่า

ทางกองคดีนะครับ ได้สรุปแล้วก็
หลังจากนี้จะดำเนินการทุก

ก็อยู่กลางๆไว้นะครับเพราะว่า
คดีลักษณะนี้มันมีความเสียหายเกิดขึ้น
เพราะที่บอกว่าน้องคุณแม่

มันมีอีกประเด็น
คุณผู้ชมจำได้ไหมฮะทนายตั้มสิทธาเบี้ย
บังเกิดเนี่ยเขาเคยบอกไว้ว่า ตอนแรก ๆ ที่เกิดเรื่องอะตำ
วจเรียกเขาไปให้ปากคำในฐานะพยาน
แล้วทนายตั้มบอกว่า

นายนิติธรล้ำเหลือครับตัวแทนกลุ่มประชาชนคนไทย
เคยเรียกร้องให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ของผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี
และผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ในการทำคดีการเสียชีวิตของแตงโม
ว่ามีการไปพูดแบบนั้นกับทนายตั้มจริงหรือเปล่า
เรื่องนี้ทางตำรวจบอกตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
อยู่ระหว่างตรวจสอบข้อได้จริงไม่ใช่แค่เรื่องนี้เท่านั้น
แต่ตำรวจตรวจสอบทุกประเด็นที่มีการร้องเรียนเข้ามาครับ
ค่ะก็เดี๋ยวรอดูนะคะวันจันทร์สิบแปดเมษายนนะคะ
จะมีการแถลงปิดคดีคุณผู้ชมวันนั้นเปิดไทยรัฐทีวีทั้งวันเลย
เพราะว่าเดี๋ยวเราเกาะติดแน่นอนนะคะ

สสเต้ สสเต้จะสร้างสารให้คุณแตงโม

ที่ท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง ถามแม่เขายังไม่รู้
ไปดูสสเต้หน่อยนะครับประกาศจะตั้งศาลแตงโมนิดาฮะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานงานและขออนุญาตกับกรมเจ้าท่า
ซึ่งมีคนอาสาทำสารให้แล้วนะ
อกจากนี้ครับวันที่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ
ประชาชนกลุ่มคดีแตงโมต้องได้รับความยุติธรรม
จะจัดกิจกรรมรวมพลังพับนกส่งนางฟ้าหาความยุติธรรม
ที่บริเวณท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่ง
โดยสสเต้นะไปร่วมกิจกรรมด้วย
แล้วก็จะล่องเรือไปกลางแม่น้ำเจ้าพญาเพื่อลอยดอกไม้
ทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมครับ
สสเต้บอกว่าจะสร้างสารคุณแตงโม
ถามคุณแม่คุณแม่พนิดาหรือยัง
แต่ที่แน่นักข่าวเจอคุณแม่นักข่าวถามให้แล้ว
ว่าคุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรที่สสเต้นะฮะ
จะสร้างสารให้ลูกสาวเนี่ยคุณแม่บอกว่าไม่เหมาะสม
เพราะสถานที่นี้ตรงนั้นเป็นชุมชนมุสลิม
เป็นชุมชนมุสลิมหากมีการไปตั้งศาล
แล้วหลังจากจบคดีใครจะเป็นผู้ดูแลต่อ
แม่พูดคำนี้คำนี้อาจจะถูกใจใครหลายคนก็ได้
แม้ว่าท่านอาจจะไม่ค่อยจะ ปลื้มคุณแม่เท่าไหร่
คุณแม่พูดว่าเดี๋ยวพอหมดโปรคุณก็คุณก็ไป
ปล่อยน้องโมยืนคนเดียวฮะฟังคุณแม่ฮะ
น้องโมศาสนาคริสต์นะคะ มันก็คนละศาสนากันโดยสิ้นเชิง

ไม่ควรให้ทำใช่ไหมคะในมุมมองของแม่มองว่าไม่ควรทำ
จะไปทำทำไมจะไปตั้งให้น้องเดี๋ยวเวลาหมดเวลา
พอหมดโปรคุณก็หายไปแล้วให้น้องโมยืนอยู่คนเดียวเหรอ
ไม่ได้เนอะอย่าตั้งดีกว่า
สำหรับการตั้งศาลคุณแตงโมเนี่ยนะ ฟังแจ็คจิลบ้างไหม

แจ็คจิลเนี่ยฮะเขาเป็นฝาแฝดสายมูเตลู

เนี่ยฮะเขาออกมาทักออกมาเตือนนะนะฮะบอกว่ากรณีการจะตั้งศาล

ขัดกับหลักศาสนาของเธออยู่แล้ว
เรื่องความเชื่อนี้จะจบก็เมื่อได้ชาปนกิจเสร็จสิ้นแล้วเท่านั้น
ส่วนน้องก็จะไปอยู่พบภูมิของเขา

การตั้งศาลนะฮะคุณแจ๊คบอกว่า
จะทำให้ผีพลายน้ำ
คือคุณแจ๊คเชื่อว่าคุณแตงโมเสียชีวิตแบบนั้น
เป็นตัวแทนของผีพลายน้ำ

ซึ่งตามความเชื่อและการตั้งสารขึ้นมาโบราณ

และวิญญาณต่างที่วนเวียนอยู่หาหลักแหล่งไม่ได้เนี่ย

ถ้าสร้างสารจะยิ่งทำให้ผีพรายน้ำที่ไม่เคยมีสารเนี่ยนะ
จะเหมือนกับจะมีพลังมากขึ้น

ส่วนตัวเขามองว่าถ้ามีการตั้งสารเรื่องนี้
วิญญาณแถวนั้นแหละจะไม่สงบสุข

หรืออาจจะแบบตรงนี้อาจจะมีคนตายเพิ่มมากขึ้นเข้ามา
ถรรพ์ขึ้นมาอีก เออ เออ

สารพรามฮินดูพุทธใช่ไหมน้องโมศาสนาคริสต์ชุมชนมุสลิมอิสลาม